ถึงเวลาที่บีบหัวใจคนที่เชียร์พี่น้องชาวไทยทั้งประเทศ ใช่

ปวีสุดาจิรินขึ้นมอบมงกุฎ
สายสะพายรักของเราให้กับ
สองพันยี่สิบ
มงกุฎจากมาหวานครับ
คอนโดค่ะตกแต่งพร้อมอยู่โครงการ Atmos นะคะ
ลาดพร้าว สิบห้า by Asset Wise ค่ะ
รถยนต์ Honda Civic รุ่น Turbo อาร์ เอส สีแดง Ignite
และเงินสดมูลค่าหนึ่งล้านบาทค่ะ
และยังมีแพ็กเกจเสริมความงาม
นะคะจาก ด็อกเตอร์ Tony Medical Center
อีกด้วยค่ะ รวมไปถึงบอลออกกำลังกายจาก We Fitness Society